ต่อนะคะสำหรับชายร่างท้วมร่างเล็กที่ไปบังคับให้เด็กชายเนี่ย
อมนกเขาหรือว่าใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้กับตัวเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการกระทำอนาจารย์กับเด็กแล้วค่ะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วได้ภาพแล้วด้วยนะคะ
อีกไม่นานต้องได้ตัวอย่างแน่นอน
จากกรณีที่เด็กชายวัยสิบสามปีอะค่ะขี่จักรยานอยู่หน้าบ้านพักแล้วก็มีคนร้ายเนี่ย
ล่อลวงเด็กเข้าไปในป่าละเมาะริมถนนแล้วก็บังคับทั้งตีทั้งใช้มือบีบคอ
ให้เด็กชายอมอวัยวะเพศให้เป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ
ให้ตายเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะล่าสุดตำรวจได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดจากหอพักแห่งหนึ่ง
ใกล้จุดเกิดเหตุค่ะคนร้ายอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีรูปร่างเล็กแล้วก็ท้วมเลย
ลักษณะอ้อนแอ้นคล้ายกับกระเทยเขาว่าอย่างนั้นนะ
ทันทีที่เด็กชายผู้ถูกกระทำเห็นภาพเนี่ยน้องชี้เลยค่ะ
บอกว่าคนนี้แหละครับที่ทำผมยายของน้องเนี่ยบอกขอบคุณเจ้าหน้าที่
แล้วก็เจ้าของหอพักเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือ
ทั้งการให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนได้ภาพนี้มาค่ะ
เพราะว่าถือว่าเห็นรูปร่างรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายชัดเจนทีเดียว
อยากให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าถ้ายังจับไม่ได้ก็กลัวว่าจะไปเกาะเหตุกับเด็กคนอื่นอีกนะคะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีบอกว่าลงพื้นที่หาหลักฐานแล้ว
สอบปากคำพยานแวดล้อมในชุมชนแล้วเบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะเป็นคนในชุมชนค่ะ
เพราะไม่มีใครรู้จักหรือว่าเคยเห็นหน้ามาก่อน
ใครที่เห็นแล้วนึกออกคนนี้ฉันรู้จักคนนี้ฉันเคยเห็น
คนนี้คุ้นเหมือนคนนั้นโทรแจ้งตำรวจได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ

ซึ่งพูดถึงพยานหลักฐานที่ตำรวจเขามีอยู่ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างมากแล้ว
อีกไม่นานตำรวจให้คำมั่นสัญญาว่าจับตัวได้แน่นอน อืม